หน้าร้อนกำลังมาเยือนแล้วนะครับ ทุเรียนก็จริงๆต้องกินช่วงนี้เนาะ
ใช่ ถูกต้อง ชอบมากเลยอะเริ่มหิวเลยพอพูดถึงทุเรียนนะฮะ
ภูละเจ็ดร้อยไหวไหมล่ะคุณ เดี๋ยวก่อนค่ะนี่พูดเล่นใช่ไหมคะ
พูดจริงก็นี่ไงเพจเฟซบุ๊กลุยจีนเขาบอกว่า
คือมีคนแจ้งพิกัดเบาะแสมาบอกว่าเนี่ยทุเรียนขายภูละประมาณเจ็ดร้อย
เขาเขาเขาเขาติดติดผิดป่ะคะหรือไงคะ อ๋อเหรอคะ ถูกต้อง
ถูกแท้และแน่นอน ไปตรวจสอบกันหน่อยไหมฮะ โอ้
ค่ะดีค่ะอยากรู้ คือคุณให้ราคาผิด หรือมันพิเศษขนาดไหน อ่า
ทำไมภูละเจ็ดร้อย เออเท่าที่ดูนี่ก็มีเจ็ดร้อย มันพรีเมียมมากๆไหมคะ
ข้างหน้าเราใช่ไหมตรงนู้นมีเท่าไหร่เนี่ย มีหกร้อยด้วยค่ะ
หนึ่งพันก็มี ล่าสุดครับพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต อีกเหรอคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับไปตรวจสอบที่ร้านขายทุเรียนตลาดชีวา
ตัวเมืองภูเก็ตครับหลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ค เขามีการแชร์เรื่องนี้
บอกว่าโอ้โหเจ็ดร้อยบาทเลยเหรอเนี่ยราคานี้ดีกว่าผลไม้นำเข้า
แล้วก็มีหัวเราะด้วยนะครับเขาบอกว่าเออราคาเริ่มปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้
นักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาคึกคักของหลายอย่างก็แพงขึ้น
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยนะเพื่อจะได้ให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภค
แล้วก็อยากให้ร้านค้าเขาได้ชี้แจงด้วย ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารทะเล
แล้วก็ขายทุเรียนครับเจ้าของร้านนี้ชื่อว่าคุณวิชวิน
ก็บอกว่าผมไม่กังวลหรอกหลังจากที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราคาทุเรียนเยอะ
เพราะอะไรทุเรียนที่ผมเอามาขายเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียม

คุณภาพสูงแล้วราคานี้คือสมเหตุสมผล
ที่สำคัญเอาคุณดูได้ผมติดป้ายชัดเจนอันนี้ภูลพันธ์ อ่าค่ะ

เพราะราคาติดป้ายอย่างชัดเจนก่อนตัดสินใจซื้อนี่นะฮะ
ตอนนี้เท่าที่สำรวจเขาบอกว่าราคาทุเรียนเนี่ย
จะแพงในช่วงนี้เพราะว่าเป็นทุเรียนนอกฤดูกาล อื
อาจจะแพงกว่าเพื่อนๆหน่อย อ๋อค่ะ
พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตก็เลยขอความร่วมมือว่าอ้าว
ขอให้ทุกร้านติดป้ายราคาให้ชัดเจนและแสดงราคา
ขายในราคาที่เป็นธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ
นี่ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บเงินก่อนอีกนิดนึง